อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นบนทางด่วนนะครับ
เป็นทางด่วนศรีรัฐนะครับฝั่งขาเข้าเมืองช่วงวัดบัวขวัญ
จังหวัดนนทบุรี เวลาประมาณเก้าโมงเช้าวันนี้
ช่วงเวลาเร่งด่วนเลยล่ะนะครับก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ไปตรวจสอบเหตุรถเบนส์สีดำพุ่งชนท้ายรถกระบะ
เป็นรถกระบะที่เป็นตู้ทึบขนส่งเฟอร์นิเจอร์เขาจอดเสียอยู่ที่ไหลทาง
รถเบ้นสีดำมาชนท้ายเขาทำให้รถกระบะกระเด็นไปโดนพนักงานของร้านเฟอร์นิเจอร์
ที่เขายืนดูรถอยู่หน้ารถสองคนเป็นผู้ชายถูกชนกระแทก
แล้วกระเด็นตกลงไปจากทางด่วน ลงไปเสียชีวิตอยู่ข้างล่างฮะ
โอ้โห หลังเกิดเหตุตำรวจกับเจ้าหน้าที่ของป่อเต็กตึงมาตรวจสอบนะครับ
พบว่าผู้เสียชีวิตสองศพที่ตกลงไปเสียชีวิตอยู่ข้างล่าง
ชื่อว่านายคริสวรากลางอายุยี่สิบสองปี
และนายวุฒิชัยสุราชาอายุสามสิบสองปีเป็นพนักงานของบริษัทเฟอร์นิเจอร์
เป็นพนักงานที่มากับรถกระบะเนี่ยนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะเหตุการณ์แบบนี้
แล้วมีผู้บาดเจ็บอีกคนนึงนะครับที่มากับรถเฟอร์นิเจอร์นะครับ
ชื่อว่านางสาวพานุชชนาธิ์คามากลางอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นแฟนสาวของนายคาริสที่ตกลงไปเสียชีวิต อ่า อืม
เขาจะแต่งงานอยู่ปีหน้าอยู่แล้วนะ นามสกุลอาจจะคล้ายๆกัน ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่ได้แต่งงานกันผู้ตายคือนายคาริสวรากลาง
กับนายวุฒิชัยสุราชาส่วนคนบาดเจ็บผู้หญิงคนนี้
ที่นั่งรถมาด้วยตอนนั้นโชคดีอยู่ในรถนะแต่ก็ถูกกระแทกจนเจ็บแถวบริเวณหน้าอก
ชื่อนางสาวพานุชนาธิ์คามากลาง คือนางสาวพานุชนาธิ์เนี่ย
เป็นแฟนสาวของนายคริสนะครับบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ย
มันเริ่มต้นและเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าว
รัฐทีวีไปคุยมาด้วยนะครับเราจำลองเป็นภาพกราฟิกแบบนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับ นางสาวพนุชนาธบอกว่านายคริตกับนายวุฒิชัย
เป็นพนักงานของบริษัทเฟอร์นิเจอร์ตัวเองเป็นแฟนของนายคาริสเมื่อช่วงเช้า
คนเดินทางมากับรถมาจากปากเกร็ดจะไปส่งของให้กับลูกค้า
นายวุฒิชัยเป็นคนขับ นายคาริส เป็นคนที่นั่งข้างคนขับอยู่
เบาะหน้า ส่วนนางสาวพนุชนาธนั่งอยู่เบาะหลัง ขณะเดินทาง
ใช้ทางด่วนครับทางพิเศษศรีรัฐมุ่งหน้างามวงวาน ระหว่างที่
รถขึ้นทางด่วนไปสักพักหนึ่งปรากฏว่ารถไปเสียระหว่างทาง
นายคริสกับนายวุฒิชัยก็ลงจากรถไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นส่วน
นางสาวพานุชนาธิ์ยังนั่งรออยู่บนรถ พอเช็คเบื้องต้นดูแล้วอ่า
สงสัยจะมาจากหม้อน้ำเสีย ก็เลยโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือ
จากช่างนะครับแต่ทั้งสองคนที่เสียชีวิตยังยืนรออยู่ที่
หน้ารถ แล้วเนี่ยครับผ่านไปสักสิบนาทีมีรถเบ้นสีดำพุ่ง ค่ะ
มาชนท้ายรถกระบะส่งเฟอร์นิเจอร์ที่นางสาวพนุชนาธิ์นั่ง
อยู่ข้างในชนจากด้านหลัง แล้วรถกระบะก็พุ่งไปชนนาย
คริสกับนายวุฒิชัยที่ยืนอยู่ข้างหน้ารถอย่างจังทั้งสอง
คนกระเด็นตกจากทางด่วน ร่างกระแทกพื้นข้างล่างเสียชีวิต
คาที่ พี่เขาจอดรถใช่ไหมคะลงไปดูข้างหน้ารถพี่เขาบอกว่า หม้อน้ำมันรั่วค่ะพี่เขาก็คุยโทรศัพท์หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่เขาโทรหาใคร ใช่ค่ะประมาณสิบนาทีเนี่ยแหละค่ะ รถรถเก๋งก็มาชนท้ายอะค่ะ พอชนท้ายหนู
ก็ไม่เห็นอะไรเลย เหตุการณ์นี้มันสะเทือนใจมากนะคะ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตทั้งคู่เนี่ยโอ้โหอย่างนายคาริส
แต่งงานกับแฟนสาวอยู่ แล้วปีหน้านายวุฒิชัยเนี่ยก็เป็น อืม
เสาหลักของครอบครัวต้องดูแลแม่ดูแลภรรยาแล้วก็มีลูก
สาวอายุแค่สามขวบเองอะ นางสาวพานุชนาธผู้บาดเจ็บที่ โอ้โห
นั่งอยู่ในรถกระบะเนี่ยนะคะเขาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่าตัว
เองกับแฟนนุ่มก็คือนายคาริสหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคุย
กันเอาไว้แล้วว่าจะแต่งงานกันปีหน้าต่างฝ่ายต่างก็เลยตั้ง
ใจทำงานเก็บเงินก่อนจะถึงวันแต่งงานแต่ฝ่ายชายก็ต้องมา
เสียชีวิตไปก่อน นางสาวพานุชนาถบอกว่าไม่อยากจะคิดเลยว่านี่คือเรื่องจริงนะคะ
หลังจากนี้ไปยังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อทำอะไรไม่ถูกช็อกมาก
มาเห็นแฟนตายไปต่อหน้าต่อตาค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นข่าวใหญ่นะคะ อืม
คนสนใจมากแล้วก็ที่บริเวณนั้นเนี่ยที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย
ทุกฝ่ายเขาก็กำลังรอเจ้าหน้าที่อะไรกันอยู่นะครับ
อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงค่ะคุณผู้ชมวิ่งเข้ามาที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ร้องไห้อย่างที่เห็นแบบนี้
ร้องไห้ฟูมฟายเสียใจแล้วก็ทันทีที่เห็นร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนมีผ้าขาวคลุมอยู่เนี่ยนะ
ผู้ชายคนนี้ยิ่งร้องหนักกว่าเดิม คนที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องพาออกจากจุดเกิดเหตุไปสงบสติอารมณ์
ครับ เออ เราก็สอบถามว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้เป็นใคร
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายวีรพลเทพวังเป็นน้องของภรรยาของนายวุฒิชัยผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วก็สนิทกับนายวุฒิชัยมาก
แล้วก็เป็นน้องภรรยาของนายวุฒิชัยด้วย เป็นน้องเมีย
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าโอ้โหวิ่งมาดูที่ศพร้องไห้ไม่หยุดเนี่ยค่ะ

เขาเล่าให้นักข่าวฟังนะว่าเพิ่งเจอกับนายวุฒิชัยมีศักดิ์เป็นพี่เขย
เมื่อตอนเช้าที่ผ่านมานี่เองก่อนจะมาเกิดเหตุนะคะ
ก็ยังคุยกันยังคุยโทรศัพท์กันอยู่
ตัวเองเนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์ของนายวุฒิชัยว่านายวุฒิชัยขับรถ
แล้วก็มารถเสียแล้วก็มาถูกรถชนตกทางด่วน
ไม่คิดเลยว่าพี่เขยจะมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้พูดอะไรไม่ออก

ก็เลยอยากจะฝากไปถึงผู้ใช้รถใช้ถนนว่าให้ระมัดระวัง

เหตุการณ์นี้อยากจะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการกับคู่กรณีให้ถึงที่สุดค่ะ
ผมเจอกันเมื่อเช้านะครับผมเข้าไปหาแม่
ผมยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับ
ก็เขาก็พาลูกไปซื้อขนม
พอผมกลับไปห้องกลับไปห้องไม่ถึงชั่วโมง
ผมก็ได้ยินข่าวว่าโทรมาบอกว่าขับรถตกทางด่วน
แล้วโทรมารอบสองบอกว่าโดนรถชนครับผม
ผมพูดไม่ถูกอะพี่
ว่าทุกวันนี้ผมก็เห็นเยอะครับขับรถด้วยเล่นมือถือไปด้วย

อืมตรงนี้ผมขอฝากหน่อยครับ
คือถ้าเป็นญาติอยู่ที่บ้านใครจะไปคิดนะ
ถ้ามีคนโทรมาบอกว่าเนี่ยญาติพี่น้องเรา
รถชนตกทางด่วนตายอย่างนี้ใช่ไหมใช่
แล้วนายวุฒิชัยผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะ
เขาเลี้ยงดูแม่ภรรยาแล้วก็มีลูกสาวอายุแค่สามขวบเอง
แล้วพอครอบครัวต้องสูญเสียในวุฒิชัยไปเนี่ย

ลูกสาววัยสามขวบก็ต้องมาเสียพ่อไป
หลังจากวันนี้คือจะไม่มีพ่อแล้ว
ก็บอกว่าปกติเนี่ยทุกๆเช้านายวุฒิชัยก็จะออกจากบ้านประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
ก่อนออกจากบ้านไปทำงานก็จะซื้อข้าวให้ลูกก่อน
ก็ทักนายวุฒิชัยนะทักสามีว่าหนวดยาวแล้วนะ
โกนหนวดหน่อยไหม นายวุฒิชัยก็เลยตัดสินใจโกนหนวด
ปกติแล้วนายวุฒิชัยจะตัดหนวดไม่ได้โกน

ใช่ ภรรยาบอกว่าก็ไม่ได้คิดตอนแรกไม่คิดจริง
ว่ามันจะเหมือนกับเป็นลางสังหรณ์ไง เป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่างครับ
สุดท้ายพอนายวุฒิชัยออกไปทำงานก็เนี่ยมาเกิดอุบัติเหตุ
ก่อนออกไปเนี่ยหอมลูกนะกอดลูกด้วยแล้วก็กอดภรรยาด้วย
ไม่คิดว่าจะเป็นการกอดการหอมครั้งสุดท้ายอะค่ะ
ฟังแล้วก็เศร้านะ อืม ส่วนความคืบหน้าทางด้านคดีนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ตำรวจสพรัฐนาธิเบศบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่ได้สอบปากคำคนขับรถเบ้นสีดำเพราะว่าก็บาดเจ็บเหมือนกัน
จากการถูกกระแทกตอนที่ถูกชนตอนที่ขับไปชนเขา
เบื้องต้นเนี่ย เป็นผู้หญิงอายุเจ็ดสิบชื่อนางสุราง
เป็นคนขับรถเบ้นสีดำคันเกิดเหตุที่ไปชนรถกระบะขนส่งเฟอร์นิเจอร์นะครับ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุนางสุรางบอกว่ามีอาการเจ็บที่บริเวณหน้าอก
ก็เลยส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ
เดี๋ยวถ้าอาการดีขึ้นตำรวจบอกว่าจะเรียกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แต่ว่ามีบางรายงาน บอกว่าช่วงที่เจอตำรวจช่วงแรกๆเนี่ย คนขับรถเบนซ์สีดำ
ซึ่งก็อายุเจ็ดสิบแล้วนะ อันนี้เป็นรายงานข่าวนะ ค่ะ
ยังไม่ยืนยันว่าจริงไม่จริงอย่างไรเดี๋ยวรอฟังว่าถ้าเขาให้การได้
จะให้การแบบนี้หรือเปล่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขับบนไหลทางมา
เขาขับมาตามเลนปกตินี่แหละ แต่ขับขับมาแล้วมันเกิดวูบเกิดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้
ก็เลยเฉไปทางไหลทางพอเฉไปแล้วก็เนี่ยแหละไปเจอกับรถกระบะ
ขนส่งเฟอร์นิเจอร์ก็ เลยชนเขาอย่างจัง ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยทำให้ต้องกลับมาคิดจริงนะคะ
ว่าคนอายุเยอะเวลาขับรถเนี่ยมันอันตรายไง
เหมือนคุณลุงอายุเจ็ดสิบกว่าที่ไม่ยอมหลบให้รถพยาบาลรถฉุกเฉินจำได้ไหม อ่าใช่
แล้วก็ทำตัวไม่ถูกพอรถฉุกเฉินมาอะไรมา
คือตัดสินใจช้าเพราะอายุเยอะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะ
ว่าอายุเยอะขับรถแล้ววูบแล้วเบี่ยงไปหลายทางเนี่ย

หรือถ้าคุณไม่เจอรถกระบะขนส่งเฟอร์นิเจอร์
คุณเองอาจจะตกมาเองก็หรือเปล่าก็ไม่รู้ชนข้างทาง

หรืออาจจะให้การไปเพื่อจะให้มันดูเป็นอุบัติเหตุหรืออะไรยังไงนะครับ
ตัวเองขับจากไหลทางมาตรงไหนยังไงเนี่ยผมเชื่อ
ว่ากล้องบนทางด่วนเนี่ยน่าจะหาได้นะครับ
จะได้รู้ว่าจริงแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นแน่นะครับ
ขณะที่ทางบริษัทเฟอร์นิเจอร์นะครับซึ่งทางผู้ตายทำงานอยู่นะครับ
ตอนนี้ก็ได้ประสานงานกับฝ่ายบุคคลแล้วก็เรื่องของประกันรถแล้วก็เรื่องการช่วยเหลือแล้วนะครับ
ทั้งสองคนก็จะได้รับการช่วยเหลือจากบริษัทอย่างเต็มที่ทางบริษัทเขายืนยันนะฮะ
ก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าย้อนไปช่วงเวลาสั้นเนี่ยนะยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ
มีรถเก๋งจอดเสียบนทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีจอดชิดซ้ายสุดแล้วถูกรถเก๋งพุ่งชนท้ายคนขับที่ยืนอยู่หน้ารถกระเด็นตกลงมาข้างล่างเสียชีวิต
อยู่นอกรถ กระเด็นตกลงจากทางด่วนลงมา เสียชีวิตเหมือนกัน อื มค่ะ
ทางคือช่องทางพิเศษ สำหรับรถพยาบาล หรือรถดับเพลิง
หรือกรณีมีเหตุฉุกเฉินจำเป็นต้องจอดรถเช่นรถเสีย ครับ
ตามพรบจราจรเนี่ยนะคะบอกเลยว่าห้ามวิ่งนะ
ห้ามวิ่งบนไหลทางนะคะฝ่าฝืนถือว่ามีความผิดครับ
ความผิดฝ่าฝืนเครื่องหมายบนพื้นทางมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
แล้วเพจ เฟซบุ๊ค ของจสร้อย วันนี้เขาลงเลยนะ ค่ะ
เป็นคลิปภาพเลยหลังจากเกิดเหตุเนี่ยบนทางด่วนเนี่ย
ล่าสุดเสียชีวิตไปสองคนเมื่อเช้าเนี่ย ดูคุณเขมสอน
ยังวิ่งกันอยู่เลยอะบนไหลทางอะ วิ่งกันทั้งวัน
บางคนบอกว่าอ้าวก็บางทีเห็นตำรวจบอกให้วิ่งเองด้วยซ้ำ
แต่นั่นมันช่วงเวลาเร่งด่วนที่มีตำรวจเขามาคอยดูไง
ใช่ ว่าช่วงนี้วิ่งได้ไหมมีรถจอดเสียอะไรอยู่หรือเปล่า
เอาเปิดทางพิเศษเพื่อระบายรถ แต่ไอ้ช่วงเวลาปกติแบบเนี้ย
ใช่โดยเฉพาะจากภาพนี้นะเลนส์อื่นไม่ได้รถติดนะ ใช่
ไม่ได้แบบโอ้โหติดหนักคุณด่วนจริงมีเหตุฉุกเฉิน
ต้องวิ่งไหลทางมันไม่ใช่นะเลนอื่นก็ยังวิ่งได้ปกติดูสิ
แล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นใครรับผิดชอบอะ ใช่ไหม อ่า ค่ะ
ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ฝากแจ้งเตือนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถ้ารถเสียแล้วต้องจอดรถบนไหลทางจริงนะ
บนทางด่วนหรือว่าทางราบก็แล้วแต่ทางที่ดีที่สุด
เวลาที่รอคนมาช่วยนะนั่งอยู่ในรถและคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย
ใช่ค่ะ แต่ว่าจากเหตุการณ์นี้นะ คุณพานุชนาธที่นั่งอยู่ในรถครับ
แล้วเขารอดชีวิตแต่ว่าบาดเจ็บเนี่ยนะเขาบอกเลยว่ารถเบนท์ขับมาเร็วมาก
ทำไมต้องขับมาเร็วมากขนาดนี้แล้วก็รถกระบะที่เขาส่งของเนี่ย
สูงนะสองเมตรคุณต้องเห็นคุณจะบอกว่าไม่เห็นไม่ได้
อ่าก็เดี๋ยวรอฟังนะครับว่าถ้าเขาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ได้
ผู้หญิงวัยเจ็ดสิบคนนี้จะบอกว่ายังไง ครับ นะคะ